ต้องบอกว่าแฟนคลับรอกันอยู่นานสองนานนะคะ
ว่าเบบีคนที่สองของคุณแม่ลิเดียสรรรัสเนี่ยจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย
คราวนี้ไม่ต้องรอแล้วเพราะว่าเก้าเดือนจะคลอดอยู่แล้วนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะงานปาร์ตี้เบบี้ชาวเวอร์
มีเหล่าดารามาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบเลยนะคะ
แล้วในงานนี้เขาก็ได้เฉลยแล้วว่าน้องดีแลนด์กำลังจะได้น้องสาวชื่อเดมี่นั่นเองนะจ๊ะ
งานนี้ก็มีเหล่าดารามาร่วมแสดงความยินดีทั้งคุณพลอยเชอร์มานเมพิชชนาธิ
และเพื่อนสนิทนอกวงการมาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียว
และนอกจากจะเป็นงานเฉลยว่าได้ลูกสาวแล้วก็ถือโอกาสควบรวมวันเกิดน้องดีแลนด์อายุครบสามขวบไปด้วยเลย
ส่วนคุณแม่ลิเดียตอนนี้ค่ะอายุคันครบเก้าเดือนเต็มแล้วนะคะ
มีกำหนดคลอดในวันที่หกสิงหาคมที่จะถึงนี้ก็อีกไม่กี่วันแล้ว
นับถอยหลังกันได้เลยนะคะน่าจะอีกประมาณอาทิตย์กว่า
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยยังคงสวยและสตรองถึงแม้ว่าท้องจะใหญ่ขนาดนี้ก็ตามนะคุณ
ตัวใหญ่เป็นเด็กยักษ์แล้ว เออนะคะคุณผู้ชมค่ะ